ความคืบหน้ากรณีที่เกิดขึ้นที่จังหวัดนครปฐมนะครับท่านผู้ชมครับ
เรื่องของเด็กนักเรียนชายชั้นมหกกับชั้นมสาม
ก็เป็นเรื่องของเด็กกลุ่มเดียวนะฮะไม่เกี่ยวกับโรงเรียนเขา
น้องคนนี้อยู่ชั้นมสาม เพิ่งได้รับการเปิดเผยข้อมูลเป็นข่าวขึ้นมาก็เมื่อวานนี้ ค่ะ
แต่ว่าความจริงแล้วเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ยี่สิบเก้ามิถุนายน
สาหัส เพราะว่าไปที่บ้านของรุ่นพี่คนหนึ่งนะ
ขออนุญาตคุณพ่อคุณแม่ไปตอนกลางคืนที่บ้านก็อนุญาต
คิดว่าอ้าวก็รุ่นพี่คนนี้เนี่ยที่อยู่มหกเขาเป็นลูกของตำรวจในพื้นที่ ค่ะ
บ้านก็อยู่ใกล้กันก็น่าจะปลอดภัยดีนะ
ไม่รู้เด็กเขามีอะไรกันแหละเอาเป็นว่าในกลุ่มเนี้ย
เขาจะมีธรรมเนียมปฏิบัติกันมาในเฉพาะกลุ่มของเขา
ว่าจะรับเข้ากลุ่มเนี่ยเด็กม๓จะรับเข้ากลุ่มเดี๋ยวก็เติบโตมสี่มห้ามหก

แต่กว่าจะได้รับเลสนี้มาค่ะมันนำมาซึ่งการทำร้ายร่างกายกันอะ
แต่ว่า รุ่นพี่ก็บอกว่ารุ่นน้องเป็นคนสมัครใจว่าพร้อมที่จะให้รุ่นพี่ทำแบบนี้
คือเขาเป็นธรรมเนียมเลยว่าจะได้เลสต้องถูกเตะสามที
เป็นการเตะแบบเชิงมิตรภาพพี่เตะน้องเตะเพื่อสารสัมพันธ์แล้ว
น้องก็เอาเลสจากพี่ไป แต่น้องคนบาดเจ็บเนี่ย
ญาติบอกว่าถูกรุ่นพี่คนที่เตะเนี่ยไม่ได้เตะธรรมดา ค่ะ คือเตะแบบเข้าอก
จนอาการเนี่ยนะสมองบวมนะ หายใจไม่ออกขาดออกซิเจน
ตอนนี้ยังอยู่ในไอซียูล่าสุดที่พี่สาวของเด็กชายวัยสิบห้าปี
คนนี้อยู่ชั้นม๓ที่คุยให้กับคุณจอมขวัญฟัง
ถามตรงกับจอมขวัญเมื่อสักครู่นี้บอกว่าพูดตรงเลยนะ
อาการเนี่ย ถ้าถอดเครื่องช่วยหายใจก็เสียชีวิต ใช่ค่ะเพราะว่าบอกว่าหัวใจหยุดเต้นไปสามครั้งแล้วค่ะ
แล้วก็สมองขาดออกซิเจนหรือว่าขาดอากาศไปยี่สิบนาทีอะแต่ว่าณตอนนี้เนี่ย
ร่างกายของน้องก็ยังมีอาการกระตุกบ้างมีน้ำตาไหลบ้างแต่คุณหมอบอกว่าเป็นปฏิกิริยาของร่างกาย
ซึ่งจริงจริงแล้วน้องเขาไม่รับรู้ไม่รู้สึกตัวแล้ว ซึ่งทางครอบครัวยังยืนยันกับแพทย์นะครับว่า
จะให้ใส่เครื่องช่วยหายใจไว้อย่างนี้ เพราะทางครอบครัวยังมีความหวังค่ะ ใช่
แล้วถ้าเกิดจะต้องมีอาการหนักจะต้องปั๊มหัวใจอะไรกันอีกครั้งนึงเนี่ยเดี๋ยวค่อยตัดสินใจกันอีกทีหนึ่งนะครับ
ทีนี้ปัญหาก็คือว่าในคืนวันเกิดเหตุมันเกิดอะไรขึ้น
พี่สาวของน้องยืนยันว่ามันไม่ใช่แค่การเตะหนักไปพลั้งไปหนักกันไปหน่อย
เด็กก็เลยเจ็บหนักแต่เชื่อว่าต้องถูกทำร้ายร่างกายเผลอจะถูกรุมทำร้ายร่างกายด้วย
ใช่ค่ะพี่สาวเชื่อว่าไม่น่าจะเป็นแค่รุ่นพี่เพียงคนเดียวทำร้ายร่างกายเตะสามทีแล้วอาการจะสาหัสได้ขนาดนี้
อาจจะเป็นไปได้ในลักษณะที่ว่าเตะเข้าด้านหน้าอาจจะมีคนดันหลังอยู่ด้านหลังมันก็เลยทำให้เกิดอาการอัดกันนะคะแล้วก็อาการก็เลยสาหัส
ตั้งแต่วันเกิดเหตุรุ่นพี่มหกคนนี้คนที่เตะเนี่ยก็หายไปเลย มีแต่เพื่อนคนหนึ่งเอาเลสมาฝากให้บอกฝากให้น้อง
เลสก็สลักช่งสลักชื่ออะไรไว้เรียบร้อยนะครับ ไม่รู้จะสำนึกผิดหรืออะไรแหละ
แต่ทีแรกก็คิดว่าจะหายจะหลบอะไรเมื่อวานนี้เขาให้ข้อมูลกันว่าเดี๋ยววันนี้จะมามอบตัวกับตำรวจ
ไม่ได้หลบไปไหนแต่ไม่กล้าออกจากบ้านเพราะกลัวกลัวจะถูกรุมทำร้ายหรือว่ากลัวอะไรก็แล้วแต่
วันนี้มีความคืบหน้าของคดีนะครับท่านผู้ชมครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราได้คุยกับพี่สาวของน้องที่บาดเจ็บตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลศูนย์นครปฐม
บอกว่าสาเหตุก็เป็นอย่างที่เล่าให้ฟังนะครับแต่พี่เชื่อว่าต้องถูกทำร้ายมีคนร่วมทำร้ายไม่ใช่ทำแค่คนเดียว
ที่สพนครชัยศรีนครปฐมท้องที่เกิดเหตุเจ้าของคดี พันตำรวจเอกอนุรักษ์ยศประสิทธิ์
รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมวันนี้เดินทางมาติดตามคดีนะครับ
พร้อมกับเปิดเผยว่าวันนี้ผู้ปกครองของเด็กนักเรียนชายชั้นม หก ได้นำตัวเด็กมามอบตัวกับตำรวจแล้ว
ก็ยังเป็นเด็กและเยาวชนนะครับอยู่ระหว่างการสอบสวนตามขั้นตอน
เหตุการณ์เกิดขึ้นยี่สิบเก้ามิถุนายน เด็กชายชั้นม หก บอกว่า เป็นการจับคู่กันของรุ่นพี่รุ่นน้องในกลุ่ม
จับคู่กันเองนะโรงเรียนเขาไม่เกี่ยวไม่มีการรุมทำร้าย ยืนยันว่าเป็นการกระทำแบบตัวต่อตัว
ส่วนพันธุ์ตำรวจโทพินโย มุกศรีกษาร
รองภูมิกับการสอบสวนหัวหน้างานสอบสวนสพนครชัยศรีเปิดเผยว่า
จากการสอบสวนเบื้องต้นทราบว่าเด็กทั้งหมด
คืนนั้นนัดกันมากินหมูกระทะที่บ้านที่เกิดเหตุ

มีรุ่นน้องสามคนบอกว่าอยากได้เลสข้อมือจากรุ่นพี่

รุ่นพี่กำหนดว่าต้องมีการทดสอบความแข็งแรงของร่างกายและจิตใจ
ด้วยการถูกเตะคนละสามที
รุ่นน้องคนที่บาดเจ็บเนี่ย รุ่นพี่ให้นั่งคุกเข่าเอามือไขว้หลัง
แล้วรุ่นพี่คนที่ก่อเหตุคนที่มามอบตัวในวันนี้
บอกว่าได้เตะเข้าที่หน้าอกสามครั้ง
จนน้องจุกแล้วก็ฟุบลงไป
พอเห็นแบบนั้นก็เลยรีบพากันส่งโรงพยาบาล
ทางโรงพยาบาลบอกว่ากระทบกระเทือนหนัก
จนทำให้อาการสาหัสมาถึงวันนี้
พี่ก็เลยถ้ากำหนดว่าในมันมีประเพณีอยู่ว่าถ้ารุ่นน้องต้องการเรียนข้อมือตรงเนี้ย ก็จะต้องมีการทดสอบทดสอบ ความแข็งแรงของร่างกายและจิตใจเนี่ยต้องมี
รุ่นน้องสามคนมสามเนี่ยก็

ที่จะให้เข้าทดสอบในกรณีของคนที่หนึ่ง
ที่สองเนี่ยผ่านแล้วก็

บาลตอนนี้นะเข้าอยู่เนี่ยก็ทางรุ่นพี่
มหกเนี่ยเขาก็ได้ทด
สอบโดยให้นั่งคุกเข่าใช่ไหม
นั่งคุกเข่าแล้วก็ยืดอกมือไพ่ไปด้านหลัง แล้ว

น้องที่ฟังอยู่นะครับ

เขาจะทำเราหรือว่าเราจะไปทำเขาเนี่ยไม่ได้นะครับ แต่ว่านี่ก็
เป็นการสอบปากคำของเด็กคนเดียวนะครับซึ่งต้องมีขั้นตอน
ในการสอบผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะครับฝ่ายสืบสวนสพ
นครชัยศรีบอกว่าเดี๋ยวจะต้องติดตามตัวเด็กที่อยู่ในเหตุ
การในคืนวันนั้นทั้งหมดมาสอบปากคำซึ่งแบ่งเป็นสามกลุ่ม
แบบนี้หนึ่งก็คือกลุ่มผู้ถูกกระทำก็คือเด็กมสามรุ่นน้องสามคน
รวมทั้งเด็กที่เจ็บสาหัสด้วยสองกลุ่มผู้กระทำเขาก็คือเด็กมหก
คนที่เป็นรุ่นพี่และสามก็คือกลุ่มที่อยู่ในเหตุการณ์ซึ่ง
มีอยู่เก้าคนนะครับ ส่วนน้องที่บาดเจ็บสาหัสก็แน่นอนว่าตอน
ยังสอบปากคำไม่ได้นะครับเบื้องต้นมีเด็กมหกคนเดียว
ที่ก่อเหตุแล้วมามอบตัวพนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาไว้คือ
ทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนบาดเจ็บสาหัส ขณะที่ภูมิกับการสภนคร
ชัยศรีพันตำรวจเอกศักดิ์ศรีแก้วเอี่ยวบอกว่าข้อหาถ้าจะ
เป็นร่วมกันทำร้ายร่างกายเนี่ยณขณะนี้ข้อมูลก็คือเป็นการ
ก่อเหตุส่วนตัวซึ่งจะต้องสอบสวนแล้วก็ขยายผลหาความจริง
กันต่อไป ยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายส่วนรุ่นพี่ ค่ะ
มหกที่ก่อเหตุสอบสวนเสร็จตามขั้นตอนแล้วตำรวจก็จะนำตัว
ขออนุญาตสารเยาวชนและครอบครัวกลางในการควบคุมตัวแล้วก็
ส่งไปยังสถานพินิษฐ์ต่อไป ตอนแรกที่มีการแจ้งความว่า มี
ชายสี่คนขี่จักรยานยนต์มาถีบรถจักรยานยนต์จนล้มแล้วก็ไป
รุมทำร้ายเด็กมสามจนสาหัสเนี่ยตำรวจสืบสวนจนทราบข้อเท็จ
จริงแล้วนะครับว่าแท้จริงแล้วเป็นเรื่องของรุ่นพี่รุ่นน้อง
ทำกิจกรรมกันจนมีคนเจ็บในลักษณะแบบนี้ไม่ใช่ว่าไป
ถูกทำร้ายก่อนจากการถูกถีบจักรยานยนต์จนล้มแล้วก็ถูก
รุมทำร้าย ค่ะ ในรายการถามตรงตรงกับคุณจอมขวัญเนี่ยพี่สาวของน้อง
บาดเจ็บก็บอกว่าณตอนนี้ก็อยากจะได้รับความช่วยเหลือ
จากทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเลยอะค่ะ เพราะว่ายังคงต้องนอนครับ
พักรักษาตัวอยู่โรงพยาบาลอีกนานแล้วตัวรุ่นพี่ที่ก่อเหตุ
ยังไม่มารับผิดชอบชดใช้ค่าเสียหายอะไรใดเลยทั้งสิ้น
ด้วย แล้วตอนแรกคดีมันเงียบมากโอ้โหไม่น่าเชื่อนะแล้วกลายเป็น
ว่า เด็กมหกเนี่ยนะ ต้องกลายเป็นผู้ต้องหาในคดีทำร้าย
ร่างกายผู้อื่นจนบาดเจ็บสาหัส ใช่ค่ะแล้วน้องเขาเจ็บหนัก